มาถึงวันนี้ต้องถามกันล่ะครับว่า
ระหว่างชีวิตคน กับเงิน เราจะเลือกอย่างไหน
เพราะถ้าไม่ตัดสินว่าจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง

เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่

เกิดเหตุซ้ำๆกันแบบนี้มาแล้วหลายหนหลายรอบ

แล้ววันนี้หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวนี้กันเกลียวกราวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์

ไทยรัฐบอกม้าเหล็กซัดรถบัสทัวร์กฐิน สิบแปดศพเละสยอง

รถไฟขยี้ทัวร์บุญดับสิบแปดศพ
แล้ว ที่สำคัญตรงนี้เส้นจุดตัดรายไม้กั้น
มติชนก็บอกว่าสลดรถไฟชน ยับคณะกฐิน
ชี้เหตุจุดดับรายไม้กั้นเหมือนกันเลยครับ
ผมอยากขีดเส้นใต้เจาะลงไปสาเหตุหลัก
สาเหตุหลักก็เรื่องร้ายไม้กั้นนี่แหละ
ปัญหารถไฟชนรถยนต์เนี่ย

เพราะไม่มีไม้กั้นอย่างที่ว่า
แล้วทุกครั้งเวลาเกิดเหตุ

จะมีการพูดถึงจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่า
จะเร่งหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้
คือจะทำให้จุดตัดระหว่างถนนกับรถไฟเนี่ย
ต้องมีไม้กั้นให้ครบทุกจุด
ทุกครั้งเวลามีเรื่องใหญ่ก็จะพูดแบบนี้

จะให้คนให้เจ้าหน้าที่

เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน

แต่สุดท้ายมันทำไม่ได้ครับ
ก็เข้าใจว่าทำไม่ได้เพราะอะไร
เราลองไปดูสาเหตุ

ผมฟังข้อมูลจากคนคนนี้

สบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา

เป็นประธานอนุกรรมธิการศึกษาปัญหาความปลอดภัยทางถนนและคมนาคม
คนนี้เขาศึกษาเรื่องนี้ เขาให้ข้อมูลว่า
จากการศึกษาปัญหาอุบัติเหตุในจุดตรงจุดตัดระหว่าง ทางรถไฟกับทางรถยนต์เนี่ย
เขาย้อนไปให้ดูก่อนส่วนใหญ่เกิดลักษณะ
ขบวนรถไฟชนหรือทับคนมากที่สุด ประมาณสี่ร้อยครั้ง
ยานพาหนะชนกับรถไฟบริเวณจุดตัดทางรถไฟจำนวนสามร้อยแปดสิบสามครั้งนี่ที่ผ่านมานะ
แล้วจากสถิติพบว่าในแต่ละปีเกิดเหตุอุบัติเหตุปีละประมาณเจ็ดสิบเจ็ดครั้ง
ทำให้ผู้มีเสียชีวิต ยี่สิบแปด รายผู้บาดเจ็บ เจ็ดสิบสี่ ราย อันนี้ของเก่า
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้
ล่าสุดเนี่ย เขาให้ข้อมูลอย่างนี้ครับ
มีถนนตัดกับทางรถไฟในบ้านเราเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ใน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด จุดที่ทางถนนตัดกับรถไฟเนี่ย
มีเครื่องกั้นอยู่ถูกต้องเรียบร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด
ที่ไม่มีเครื่องกั้นเลย
แต่มีสัญญาณไฟเตือน
จุด แล้วในจำนวนนี้ถนนที่ตัดกับทางรถไฟเนี่ย
การรถไฟอนุมัติให้ตัดถนนผ่านที่อนุมัติถูกต้องนะ
ท่านดูตัวเลข หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด จุด จุดที่การรถไฟไม่อนุมัติให้ถนนตัดผ่าน
จุดอ้าวแล้วมันเกิดขึ้นมายังไง
ไอ้ที่ไม่อนุมัติให้ตัดผ่านก็เพราะว่า มันเป็นถนนที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
ถ้าไปวิ่งตามที่รถไฟอนุมัติให้ตัดผ่านเนี่ยมันอ้อมไกล
ฉะนั้นระหว่างหมู่บ้านต่อหมู่บ้านเนี่ยอยู่คนละฝั่ง
ทางรถไฟเนี่ยระหว่างตลาดกับตลาดเนี่ย
เขาก็ไปร้องขออบตอบจว่าช่วย หาช่วยทำถนนชั่วคราวให้ได้ไหม
ไม่ต้องลาดยางอะไรอย่างดีหรอกอย่างน้อยก็เป็นถนนลูกรังก็ยังดี
คนจะได้ข้ามไปข้ามมาได้ การรถไฟก็ไม่อนุมัติ
เพราะเขาดูแล้วมันอันตรายตรงนี้ตลาดทางโน้นก็ตลาด
แล้วขืนอนุมัติไป ไม่ปลอดภัยหรือบางทีก็เป็นทางชันมาก
รถวิ่งขึ้นไปแล้ววิ่งไม่ไหวไหลลงมาเขาไม่อนุมัติ หกร้อยยี่สิบ
แห่งเนี่ยการรถไฟไม่อนุมัติแต่มันใช้งานมาจนป่านนี้ได้
แปลกไหมล่ะครับ ใช้งานมาได้ ชาวบ้านก็ใช้สัญจรไปมา
ทีนี้แล้วจะทำยังไง จะต้องทำยังไง
สภาพอย่างนี้มีคำถามว่า จะแก้ปัญหาถาวรยังไง
คำตอบ ต้องทำเครื่องกั้นให้ครบทุกจุดครับ
ต้องทำเครื่องกั้นให้ครบทุกจุด

ใครจะออกเงินทำใครจะออกเงินทำ
จริงแล้วดูภาพรวมแล้วการรถไฟแต่การรถไฟท่านก็รู้ใช่ไหมครับ
ว่าในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาเขาขอดขาดทุนย่อยยับยับเยิน
แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปทำ แล้วไอ้เครื่องกั้นทางรถไฟเนี่ย
แต่ละจุดใช้เงินประมาณเท่าไหร่สามล้านฝั่งขโนนล้านห้า
ฝั่งคันนี้ล้านห้า สามล้าน เอาเงินที่ไหนมา
เอาจะให้อบตอบจ ไปออกเงินทำอบตอบจบอกเฮ้ย
ไม่ใช่หน้าที่ของอบตอบจที่จะออกเงินทำ
ก็เกี่ยงกันอย่างนี้ ตัดถนนให้ได้แต่ทำเครื่องกั้นให้ไม่ได้
การรถไฟเขาก็บอกให้การรถไฟมีมาก่อนทางถนน
ถนนมาตัดทีหลังคุณต้องรับผิดชอบกันเอง
สภาพปัญหาเนี่ย มาแบบนี้ อยู่กันแบบนี้
แล้วมันถึงเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกไงครับ ซ้ำแล้วซ้ำอีก
เพราะว่าพอไม่มีเครื่องกั้น รถมาจากที่ไกลถ้ารถในพื้นที่นะเขารู้
แต่รถประเภทรถทัศนาจรรถกระถิ่นอย่างที่ว่าเนี่ย
เขาไม่รู้หรอก เขาไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นทางรถไฟ
ไม่รู้สัญญาณ แล้วก็เกิดเหตุบ่อย
ที่มาเฉลียวใจว่าช้าซะหน่อย
เพราะถ้าขืนขับไปเรื่อยเจอรถไฟแง่
เหมือนกับจะไปคาเฟ่ที่ไหนแล้วไปจอดอยู่หน้าหน้าเมนเผาศพไงนั่นแหละ

ฉะนั้นมาถึงวันนี้ต้องถามว่าสภาพเป็นอย่างนี้ต้องแก้ยังไง
ใครจะเป็นคนออกเงินรัฐบาลครับ
รัฐบาลจะต้องเป็นเจ้าภาพแล้ว
ไปดูซิไอ้ที่ไม่มีจุดตัดเนี่ยมีกี่แห่งใช้เงินเท่าไหร่
ไม่ต้องไปเกี่ยงกันว่าการรถไฟหรืออบตอบจใครจะออกเงิน
รัฐบาลหาเงินมาสักก้อนหนึ่งเป็นเจ้าภาพ

อันไหนที่มีเครื่องกั้นอัตโนมัติได้ก็ใช้เครื่องกั้นอัตโนมัติ
อันไหนไม่มีเครื่องกั้นอัตโนมัติก็ทำเป็นซุ้ม
ให้คนได้ไปนั่งนอนเฝ้ารถไฟมาเมื่อไหร่ก็ออกมาโบก
เพราะไม่เฉพาะรถไฟโดยสารรถไฟขนส่งสินค้านี่แหละ
วิ่งไปวิ่งมาแล้วบางทีก็ ก็ไม่แจ้งกัน
ฉะนั้นเรื่องนี้นายกต้องต้องตัดสินใจแล้วล่ะครับ
คนตายทีนึงขนาดเนี้ย
เราจะปล่อยให้เกิดเหตุซ้ำซากไม่ได้จะให้อ้างสาเหตุว่า
เธอทำสิฉันไม่มีตังค์ฉันเถอะฉันไม่มีตังค์
เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาระหว่างการรถไฟกับอบตอบจไม่ได้
รัฐบาลต้องเป็นเจ้าภาพ หาเงินมาจากไหนก็ได้
แต่จะเป็นงบกลางก็ได้เรียกมาเลยทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ
กี่แห่งที่ไม่มีเครื่องกั้น ไปทำเสียให้หมด ไปทำเสียให้หมด
มีเรื่องเท่านี้เองที่ต้องแก้ให้ได้ ไม่อย่างนั้นเกิดเหตุอีกครับ
เกิดเหตุอีก ไม่มีทางเลยที่จะไม่เกิด
ก็เพราะ รถที่มาจากไกลเขาไม่รู้ เขาไม่รู้
เราพัฒนากันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยใส่เงินลงไปตั้งเยอะแยะ
ในเรื่องการคมนาคมขนส่งรถไฟฟ้ารางคู่รถไฟความเร็ว
อะไรต่ออะไรตั้งเยอะแยะ แต่ทำไมไปทำให้คนปลอดภัย
จากเรื่องนี้ด้วยงบประมาณเท่านี้ทำไม่ได้
นายกต้องลงมาครับ นายกต้องลงมา แล้วถ้าไม่แก้เกิดอีกครับ
เกิดอีกครับ ไม่มีทางแก้ได้เลยครับ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะฮะเดี๋ยวในข่าวของเราก็มีรายละเอียดเรื่องของอุบัติเหตุใหญ่
ครั้งนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกนะครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วย